วันนี้นะคะไปเช็คราคาสินค้ากันดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวพาไปเช็คราคาของผักกันก่อนในสัปดาห์นี้จ้า
มาดูราคาของผักกันบ้างวันนี้เป็นยังไงคะ
ผักบุ้งจีนวันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัมค่ะ

ผักชีไทย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็พริกจินดาแดงอยู่ที่ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ทีนี้ไปเช็คราคาเนื้อสัตว์กันต่อเลยไปเลย
ราคาหมูเนื้อแดงวันนี้นะคะหนึ่งร้อยสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็อยู่ที่ห้าบาทต่อฟองเท่าเดิมนะจ๊ะ
ราคาเนื้อสัตว์ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะคุณผู้ชม